ไปกันที่ภาคเหนือกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะฮะ
พาไปที่เชียงใหม่คือเรื่องของการแก้บนมันมีเยอะหลายพื้นที่นะครับ
อย่างชาวบ้านที่นี่นะครับเขานำเครื่องเงินเครื่องทองจำลองเนี่ยนะ
ไปถวายให้กับเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ
เอ้าผมพาไปที่นี่ครับศาลเจ้าย่าตะเคียนทองที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาบอกมีคนดวงดี
นำเครื่องประดับชุดไทยมีทั้งสีเงินสีทองกำไรเงินกำไรทองเข็มขัดก็มีนะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยรวมแล้วเนี่ยเป็นร้อยชิ้น
เราพร้อมด้วยกับชุดไทยและเครื่องสำอางนี่ต้องมีเครื่องสำอาง
เอาไว้แต่งองค์ทรงเครื่องเอามาวางเอาไว้ที่บริเวณโต๊ะเครื่องบูชาเจ้าย่า
ซึ่งทางด้านคุณลุงสมพรปาลีซึ่งเป็นผู้ดูแลสาร
เขาเล่าว่าในช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้าแบบนี้คนมาแวะเวียนที่นี่น้อยลง
แต่จู่เมื่อวันเสาร์เขาแปลกใจจริงเมื่อเห็นเครื่องประดับต่างเหล่านี้
วางอยู่บนโต๊ะบูชาจำนวนมากเลยครับจากการสอบถามชาวบ้านก็ทราบว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งมาในช่วงเช้าเลยมาถึงเลยนะ
แล้วก็นำสิ่งของต่างมาถวายเจ้าย่าก่อนที่จะรีบเดินทางกลับ
เรียกได้ว่ารีบมารีบไปมาเร็วเคลมเร็ว ไวจริงเขาก็เลยคาดว่า
คงจะถูกรางวัลเมื่องวดที่ผ่านมานั่นแหละก็เลยมาแก้บนเจ้าย่าตะเคียนทองแบบนี้
แต่เล่าให้ฟังไว้ก่อนที่นี่ก็จริงก็มีคนไปกันเยอะ
แต่ว่า คนที่เขาถูกรางวัลได้รางวัลเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าได้กันหมดทุกคน จริง
เอาจริงบอกตรงถ้าได้กันหมดทุกคนแล้วก็กองสลากเจ๊งครับ อยู่ไม่ได้ครับ